ทหารได้เตรียมที่จะนำตัวนางสาวทัศนีบุรณบุรณุปกรณ์นะครับ
ทหารบกที่ สิบเอ็ด ไปยังกองบังคับการกองปราบปรามในวันพรุ่งนี้นะครับ
ก่อนที่จะนำตัวทั้งหมดส่งไปให้สารทหารจังหวัดเชียงใหม่เพื่อดำเนินคดี
หลังจากที่นางสาวทัศนีบุรณุปกรณ์อดีตสสพักเพื่อไทย
และ สิบเอ็ด คนถูกควบคุมตัวอยู่ในมณฑลทหารบกที่ สิบเอ็ด ครบ เจ็ด วันแล้วนะครับ
ในวันพรุ่งนี้ทหารก็เตรียมนำตัวทั้งหมดมายังกองปรับปราม
ซึ่งพลตำรวจโทษธนิศักดิ์ธีรสวัสดิ์ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาค ห้า
พร้อมกับพนักงานสอบสวนก็จะเดินทางมารับตัวโดยขั้นตอน
ก็จะมีแพทย์จากโรงพยาบาลตำรวจมาตรวจร่างกาย
ทำประวัติผลการตรวจประกอบสำนวน
ก่อนจะนำตัวทั้งหมดขึ้นเครื่องบินที่ท่าอากาศยานทหารกองบิน หก

ก่อนที่จะส่งให้สารทหารจังหวัดเชียงใหม่ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป
ขณะที่แก่นำกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านผลิตการแห่งชาติ
หรือว่านปชสิบเก้าคนก็จะเดินทางมารับทราบข้อกล่าวหา
ฝ่าฝืนคำสั่งคอสชห้ามชุมนุมทางการเมืองเกิน ห้า คน
กรณีแถลงเปิดศูนย์ปราบโกงประชามติ
ผลตำรวจตรีชาวิมลศรีรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
รักษาราชการแทนผู้บังคับการปราบปราม
ก็คาดนะครับว่าจะมีมวลชนมาให้กำลังใจจำนวนมาก
ประสานตำรวจเพื่ออำนวยความสะดวก
ส่วนการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
ขอปรึกษากับผู้บังคับบัญชาตามขั้นตอนอีกครั้ง
แต่ว่าตามปกติเมื่อมีการแจ้งข้อกล่าวหาแล้ว
ก็จะนำตัวส่งสารทหารเพื่อดำเนินการต่อไปครับ